ฝากในครอบครัวครับว่าอาจจะต้องเอ่อลองนึกดูนะครับ
แล้วก็ลองพูดคุยอาจจะเป็นคุยเชิงปกปิดนะครับ
กับทางแพทย์นะครับเพื่อจะได้ช่วยกันแก้ปัญหา
อันนั้นก็ก็เป็นไปได้นะครับ หรืออีกมุมหนึ่งอาจจะเครียดเรื่อง
คือไอ้เรื่องพูดผีปีศาจ นะ ถามว่า เออไป เห็น ไปเห็นอะไรอย่างนั้น
บางครั้งนะพี่สังคมเราเนี่ย พอเด็กเป็นแบบนี้ปั๊บ
ก็มีการต่อว่าเด็กเอ้ยมึงแกล้งความจริงอะ
สิ่งที่สำคัญนะพี่กำลังใจพี่การให้กำลังใจเนี่ย
ผมว่ามันสำคัญมากมันจะเป็นผีหรือไม่เป็นเป็นผีเนี่ย
เราอย่าเพิ่งไปว่าอะไรเด็กครับนะเพราะเด็กบางทีเขาอาจจะมีการจินตนาการ
เด็กมันอาจจะเห็นจริงก็ได้นะแต่ณวันนี้ พอเด็กมันเป็นลักษณะเนี้ย
ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ชาวบ้านเนี่ยเรื่องของตัวเองไม่วุ่นวาย
แต่พอข้างบ้านเขามีปัญหาเนี่ยเขาเรียกว่าเผือก
พอเผือกปั๊บเนี่ย มันก็ทำให้เด็กอะมันได้ฟังความคิดเหล่านั้น
หาว่าเด็กแกล้งนู่นนี่นั่นแทนที่เด็กมันจะหายไวเนี่ยนะ
มันเท่ากับทับถมเด็กมันก็ทำให้เด็กเนี่ย หายากอะครับ อืม
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง